มาตามความคืบหน้าคดีพริตตี้สาวลาลาเบลเสียชีวิตกันหน่อย

สรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
เธอถูกกระทำอะไรบ้างเธอเสียชีวิตจากอะไร
อีกเรื่องที่สำคัญตกลงว่าน้ำอุ่นถูกออกไม้จับหรือเปล่า

เพราะว่าน้ำอุ่นถูกออกหมายจับแล้วสามข้อหานักด้วยกันครับ
มีการไปสอบถามคือสอบถามทางผู้กำกับการของสนบุคโลเลย

ผู้อำกับบอกชัดเจนตรงนี้เลยนะคะว่ายังไม่มีการออกหมายจับค่ะ
เพราะต้องรอผลตรวจทางวิทยาศาสตร์ทางนิติวิทยาศาสตร์ทั้งหมดก่อน
ถึงจะประกอบสำนวนแล้วก็ทำเรื่องดำเนินการตามกฎหมายได้
ก็เพราะเมื่อคืนมันมีข้อมูลออกมาว่า
น้ำอุ่นถูกออกหมายจับสามข้อหาเลยนะ

และสามข้อหากักขังหน่วงเหนียว
หากออกหมายจับแล้วตำรวจจะแจ้งข้อกล่าวหา
แล้วก็ตามจับกลุ่มน้ำอุ่นทันที
เราก็ตัดสินไปแล้วว่าน้ำอุ่นผิดแน่

ปรากฏว่านี่ตำรวจแจ้งมาว่าไม่เป็นความจริงใช่ไหม

เพราะตำรวจต้องรอพยานหลักฐานต่าง
เฉพาะผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อน
แต่เมื่อวานก็ถูกสอบเครียดตั้งแต่ช่วงเช้าจนเกือบถึงเย็น
นั่นถูกสอบเครียดนะเจ็ดชั่วโมง
แล้วก็ถูกนำตัวมาสอบเครียดอีกเมื่อคืนนี้ตอนสามทุ่ม
ใช่ค่ะนั่นคือหลังจากที่นำตัวน้ำอุ่น
ซึ่งเป็นคนสุดท้ายและเป็นผู้ต้องสงสัยในทั้งหมดทั้งมวลที่ข้อกังขากัน

ก่อนหน้านี้แรกสุดเลยที่หลุดมาคือคลิปที่น้ำอุ่น
ถ่ายแล้วโพสต์แล้วลบถูกไหมที่ว่าลาลาเบลปากม่วง
อันนั้นเราเรียกว่าแชทปากม่วงแล้วกัน
ปากม่วงแต่นี่คือเอาออกมาใหม่มาทั้งแถบตั้งแต่สี่โมงเย็น
จนถึงตีหนึ่งกว่าตอนที่น้ำอุ่นลากลาลาเบลมากองไว้ที่โซฟาล็อบบี้เลย
แชทนี้ขอเรียกว่าแชทชีพจรต่ำ
แยกกันนะฮะแชทปากม่วงออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ

มันเป็นการไล่ไทม์ไลน์ตั้งแต่แรกที่บอกว่าเฮ้ยพี่ไปผิดบ้าน

แล้วก็คุยกันว่าเอาน้องออกมาจากรถ
รายงานในรถตลอดว่าอุ๊ยน้องนั่งสภาพหน้าฟุบอยู่
จนกระทั่งพี่ทำไงดีวะก็เขาบอกเขาต้องกินสี่ขวดถึงจะเมา
ผมก็เลยจัดให้เฮ้ยพี่น้องปากม่วงแล้วว่ะ
ผมทำอะไรลงไปว่าพี่แล้วก็หัวเราะห้าห้าห้า
คนในกลุ่มเนี่ยดูเหมือนจะมีทั้งผู้หญิงและผู้ชาย

ก็คุยกันสนุกสนานกับเรื่องเนี่ยเห็นไหม

จนกระทั่งไปถึงคอนโดรายงานตลอดเลย
แล้วขออนุญาตอีกหนึ่งคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะ
ส่วนเนี่ยค่ะพี่หมีโมเดลเนี่ยก็คือน้ำอุ่น
น้ำอุ่นเป็นชื่อเล่นของเขาที่พ่อแม่ตั้งให้
เขาทำหน้าที่เป็นบอร์ดแล้วก็เป็นโมเดลลิ่ง
ซึ่งทุกคนมีคำพูดที่บอกว่าเอ๊ะนี่คนเสื้อขาวใช่ไหม
ประหนึ่งว่าเหมือนอยู่ในงานด้วยหนึ่งนะ
สองมีคนตั้งข้อสังเกตว่าหนึ่งในนั้นเนี่ย

เพราะว่าหน้าตาเหมือนกันชื่อคิว
สามมันมีประโยคนี้คุณผู้ชมขออนุญาตอ่านนะ
มันมีประโยคที่เขาแซวกันแล้วน้ำอุ่นก็ตอบว่า
ไม่เอาพี่ผมไม่นิยมมีอะไรกับศพ

แล้วก็มีคนมันเป็นคำจางข้างล่างที่ไม่ได้แคปมา
แต่เห็นเขียนอยู่ว่าแต่ครั้งแรกพี่เห็นแกทำนะ
เหรอฮะคืออันนี้เป็นแชทที่น้ำอุ่นคุยกับเพื่อน
ตอนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเก้านาที
พี่ก็พูดไปผมไม่นิยมมีอะไรกับศพ
และหลังจากนั้นนะครับสำหรับแชทชีพจรต่ำเนี่ย

ถามด้วยบอกว่าเออเดี๋ยวตื่นแล้วเดี๋ยวผมให้นางโทรหาเพื่อนเอง
แชทนี้คุยกับเพื่อนตอนทุ่มยี่สิบเจ็ดนาที
ข้ามไปตอนเที่ยงคืนห้าสิบเอ็ดนาทีแล้วกันนะครับ
ชีพจรต่ำเรื่องราวเป็นอย่างนี้
บอกว่าเรื่องของโทรศัพท์นะครับ
เรื่องของคนที่โทรมาตามหาน้องลาลาเบลแล้วนะครับ
แล้วก็คนเพื่อนของน้ำอุ่นก็มาตามน้ำอุ่นเหมือนกัน

มีคนตามที่เจ้าของงานเจ้าของบ้านที่จัดงาน

แล้วน้ำอุ่นบอกว่าโทรศัพท์น้องเป็นหัวเวยแบตหมด
ผมไม่มีที่ชาร์จแต่ประเด็นคือเขาส่งไปบอกว่า
ปลุกไม่ตื่นเลยพี่ ยังไงก็ไม่ตื่น ปลุกไม่ตื่นเลย
ส่วนเพื่อนในกรุ๊ปก็บอกปลุกเขาเลย
น้ำอุ่นก็บอกฉี่ใส่เตียงผมอยู่

เพื่อนเนี่ยก็เริ่มเป็นห่วงแล้วว่าเอ๊ะอาการของลาลาเบลเนี่ยทำไมปลุกไม่ตื่น เป็นยังไงบ้าง อืม เพื่อนพูดแล้วว่า ไม่ขำนะแบบนี้จนสุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลนะคะก็มีการพยายามโทรพยายามเช็คอาการเพื่อนบอกว่า เอามือไปอังจมูกเขาซิเขายังหายใจ
จับชีพจรดูฟังเสียงหัวใจเขาเขาหายใจอยู่เปล่า
น้ำอุ่นก็ตอบว่าดูจากสภาพน้องไม่โอเคนะอะไรอย่างนี้

แล้วบอกด้วยว่าไม่รู้อะพี่แอร์ห้องผมเย็น

นี่ไงเย็นจากอะไรกันแน่
และคำพูดชีพจรต่ำของน้ำอุ่นมันสำคัญ
ก็เลยกลายเป็นแชทชีพจรต่ำเนี่ยนะฮะ
ใช่คือทั้งหมดทั้งมวลดูจากการพูดคุยนะคะ
คือเขาไม่โอเคตั้งแต่ออกจากบ้านตั้งแต่ลากขึ้นมาที่ลิฟต
เพราะว่าถ่ายรูปตอนลาลาเบลกองอยู่หน้าลิฟต์ส่งไปให้เพื่อนในแชทดู
ตอนที่บอกว่าผมไม่นิยมมีอะไรกับศพ
ตอนนั้นไทม์ไลน์ในเวลาเท่าไหร่คะ?

แล้วมันมีอีกแชทนึงที่เขาคุยกันกับเพื่อนมีผู้หญิงด้วยนะ
บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเสียตั้งแต่ในรถหรือบนห้อง
เป็นน้ำอุ่นพูด เออ นี่ไง ครับ
ไปฟังเสียงของคุณนัทธนายหอมชื่นทองแฟนหนุ่มของคุณลาลาเบลที่
ปวดใจเหลือเกินจริงกับการได้อ่านแชททั้งหมดเนี่ย

แล้วจะมาบอกว่าไม่มีคนเห็นว่าใครเอาน้องไป

คือแสดงว่าเราเราคิดว่ามันต้องมีคนอื่นที่ร่วมด้วยแน่นอน

เขาก็เป็นคนคนหนึ่งเขาก็มีสิทธิ์พูดครับ
ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเขามีสิทธิ์พูดที่เขากล้าที่จะปฏิเสธ
แต่ถ้าความจริงมันไม่ใช่อย่างที่เขาพูด
เขาก็จะได้รับโทษที่หนักขึ้น เองครับครับผม
ผมไม่ได้ติดใจอะไร ในตัวไออุ่นมากนักครับ
เพราะว่าผม ตอนนี้ผมสงสารครอบครัวกับลูกน้องมากกว่า ซึ่งมันมีรายงานใช่ไหม
มันมีรายงานใช่ไหมคะว่าเจอยาเจอสาร

ทีนี้หลายคนเขาวิเคราะห์กันแล้วเขาลงความเห็นว่า

บอกว่ามันเป็นยาเสียสาวบางคนเรียกทิงเจอขาว

ฝรั่งหรือเมืองนอกเขาก็มีการใช้เหมือนกันนะ
ใช้ให้มันเคลิ้มลักษณะเหลวใส

ถ้าทางแพทย์เขาใช้เนี่ยเขาใช้ร่วมกับยาสลบ

เมื่อวานนี้คุณหมอมาออกรายการถามตรงกับคุณจอมขวัญ

ยาเสียสาวเนี่ยมันผสมกับเหล้าก็ได้เครื่องดื่มทั่วไปก็ได้
ถ้าใช้ในปริมาณน้อยกระตุ้นระบบประสาท
คือมันทำให้เคลิ้มทำให้เพลินทำให้มีอารมณ์ทางเพศ
แต่ถ้าใช้ในปริมาณเยอะเกินไป
มันจะไปกดแล้วทำให้ระบบหายใจล้มเหลว
คือหายใจไม่ออกหายใจลำบากวิงเวียนตาลอย
น้ำลายฟูมปากมึนงงมันคืออาการลาลาเบลเลย
เปล่าที่ตรงกับผลการชนะสูตรศพเบื้องต้นครั้งแรกที่ออกมา
บอกว่าลาลาเบลตายเพราะหัวใจล้มเหลว
ต้องรอเรื่องนี้เนี่ยต้องรอการผลตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เขาบอกแล้ว สิบห้าถึงสี่สิบห้า วัน อันนี้เรารอก่อนนะคุณผู้ชม

คุณหมอเรียกว่ายาเสียสาวหรือยาเสียหนุ่มก็ได้นะ
ดังนั้นผู้ชายก็ต้องระวังไว้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
คือตอนนี้เนี่ยมีการสอบปากคำไปสิบกว่าปากแล้ว
ระดมทีมพนักงานสอบสวนที่เชี่ยวชาญด้านคดีทางเพศมาร่วมประชุมหมดแล้ว
อย่างที่บอกคนที่อยู่ในงานเขาบอกมีทั้งผู้ชายผู้หญิงรวมแปดคน
ต้องเรียกมาสอบใหม่หมดเลยว่าคุณรู้เห็นคุณมีส่วนร่วมหรืออะไรยังไงบ้าง
เพราะต้องตอบคำถามที่ลาลาเบลช่องคลอดฉีกขาดให้ได้ด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลคือความคืบหน้าล่าสุดที่เรายังคงต้องรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะ
แต่สำหรับบรรยากาศงานสวดอภิธรรมศพของลาลาเบลพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะคะ ใช่ครับ
ก็จัดขึ้นที่วัดสแก่งามที่เขตบางขุนเทียนค่ะ
เพื่อนยังคงโศกเศร้าเสียใจกับการจากไปมาแสดงความไว้อาลัย
อย่างที่บอกมีการ happy birthday ย้อนหลังถึงแม้ว่าลาลาเบลจะเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
เมื่อวานลูกสาวก็ร้องเพลงแฮปปี้เบิร์ตเดย์ให้ศพคุณแม่ด้วยนะ
นี่แหละค่ะเป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เรารวบรวมมาให้ทั้งหมด
ย้ำอีกครั้งน้ำอุ่นยังไม่ถูกออกหมายจับ
และยังไม่ยืนยันนะคะว่ายาที่ลาลาเบลโดนเนี่ยคืออะไรแบบไหน
เดี๋ยวรอผลตรวจอีกครั้งหนึ่งเชื่อว่าต้องได้บทสรุปแน่นอน
ค่ะใกล้แล้วนะคะสำหรับคดีนี้ใกล้ได้ตัวผู้ต้องหาแล้วนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้เนี่ยเรื่องของพยานหลักฐานต่าง
มันพลั่งพลูออกมาชาวเน็ตเขาขุดคุยกันมา
เมื่อวานนี้น่าสนใจมากมีพริตตี้สาวคนหนึ่งออกมาแฉด้วยนะคุณ
แฉพฤติกรรมของน้ำอุ่นเขาเอาแชทไลน์มาให้ดูเลย
อ้างบอกว่าน้ำอุ่นเนี่ย เคยทักมาพูดคุยก่อนหน้านี้
ทักมาพูดคุยชวนไปอัพก็คือไปอัพยานั่นแหละค่ะ

มีการสนทนากันด้วยนะคะว่าถามว่าเรทเท่าไร
ใช่ถามกินกินอัพไหมครับอัพหนมอัพอีพูดอย่างนี้เลย
จากนั้นค่ะคุณผู้ชมหลังจากนั้นลาลาเบลก็เสียชีวิต
พริตตี้สาวคนนี้ก็เลยมีการไปแชทคุยกับเพื่อน
พอรู้ข่าวว่าเบลเสียชีวิตเขาก็เลยบอกว่าเนี่ย
บอกเพื่อนอีกคนนึงว่าเขาเคยเจอนะที่เบลเคยเป็นเนี่ย
ลักษณะน้ำลายฟูมปาก อาการคล้ายเบลเลย
แต่ว่าเคราะห์ดีว่าเขาเนี่ยไม่ตาย เพราะว่าเพื่อนอะช่วยเขาทัน
บอกเขาฟุบคาเวทีเลยเพื่อนต้องอุ้มลงจากเวทีพาไปหาหมอ
ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาโดนหยอดยาก็คืออย่างที่คุณบอกไป
น้ำปลาน้ำปลาเนี่ยน้ำปลาเนี่ยเป็นภาษาในวงการพริตตี้เขา
ถ้าเกิดว่ามันเค็มไงใครที่โดนไอ้เจ้ายาเสียสาวเนี่ย
หอดไปในเหล้าลักษณะคือมันจะเค็มเนี่ยนะคะ
ยาเสียสาวเนี่ยมันทำให้น้ำลายฟูมปากได้
เขาบอกว่าเขาก็น้ำลายฟูมปากแต่เคราะห์ดีมากก็ไปหาหมอทัน
ยังไม่หมดค่ะมีอีกคนนึงก็ออกมาแฉเช่นเดียวกัน
แชร์พฤติกรรมของน้ำอุ่นเธอโพสต์ภาพแชทคุยกับน้ำอุ่น
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่าแชร์ก็ได้เตือนภัย
ที่คุยกับคนดังที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้
คุยได้สามวันชวนเราไปนอนค้างให้เกียรติกันบ้าง
ก็คือน้ำอุ่นไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งคุยกันได้สามวัน

ถึงหน้าเราจะดูแบ๊วแต่ไม่โง่ก็ไม่ง่ายนะจ๊ะ
ปลยังมีคนรู้จักอีกหลายคนที่โดนแบบนี้
คุณผู้ชมเกือบจะโดนแล้วนะ ค่ะเพราะฉะนั้น พร้อมกับแชทเพื่อนว่าหลายเคส ใช่
เพราะฉะนั้นชุดข้อมูลเหล่านี้ที่ค่อยพรั่งพลูมา
ไม่ใช่ลาลาเบลคนเดียวที่เจอประสบการณ์แบบนี้
ผู้หญิงคนอื่นเขาก็เคยเจอพฤติกรรมของน้ำอุ่นที่ก็ทำแบบนี้

นี่แหละเป็นที่มาที่เขาบอกว่าเมียคนที่ร้อยจำได้ไหม

เพราะเมื่อคืนนี้น้ำอุ่นถูกเรียกตัวไปสอบสวนตอนสามทุ่ม
ก็ต้องรอผลสอบสวนตอนเช้านี้อีกครั้งหนึ่ง
เผื่อว่าตำรวจจะเปิดเผยให้สื่อฟังบ้างนะครับ